แบบนี้มีหุ้นหรือว่ามีกองทุนอะไรน่าสนใจกันบ้าง พูดคุยกันกับ
วงสิทธิโชคผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วย

อีกท่านหนึ่งคือคุณสุดารัฐทิพยเทิดธนา
สวัสดีครับคุณมิ้นและท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
วันนี้มาอัปเดตกับการลงทุนนะครับในรอบสัปดาห์
วันนี้เนี่ยถ้าเมื่อวานนะครับใครดูตลาดหุ้นไทย
ก็คงจะเห็นว่าตัวเลขคึกคักหน่อยนะครับ
ตัวเลขกลับมาบวกนะครับสิบกว่าจุดนะครับ
แล้วก็แต่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ต้องยอมรับว่ามีความผันผวนเหมือนกันนะครับ
โดยถ้าเราไปดูตัวเลขผู้ซื้อผู้ขายนะครับ

นักลงทุนสถาบันเนี่ยขายไปโดยเฉลี่ยก็ แปดพัน ล้านนะครับ

หนิงครับพี่หนิงขายหรือเปล่าครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
เป็นคำถามยอดฮิตมากเลยเจอใครก็โดนถามค่ะ
คืออย่างนี้ค่ะอยากจะแจงนิดนึงนะคะ
ว่าจริงๆแล้วนักลงทุนสถาบันไม่ใช่ว่ามีแค่กองทุนอย่างเดียว
กองทุน เนี่ยก็แบ่งเป็นกองทุนรวมกองทุนแบบว่าสำรองเลี้ยงชีพ อ๋อ
แถมมีประกันภัยประกันชีวิต ประกันสังคมกบขอีก

ริงเนี่ยวิวแต่ละคนเนี่ยมันอาจจะหลากหลาย
คือคนหนึ่งอาจจะมองว่ามันแพงแล้วแล้วก็ล็อกกำไรไว้
บางคนคิดว่าโอเคบางทีเผื่อสภาพคล่องไว้เผื่อคนถ่ายถอน

คือบางทีเนี่ยสมมุติคุณปิ๊กลงทุนไว้ในกองทุนเนี่ย
ว่าโอเคกำไรประมาณนี้ส่งคำสั่งขายมา

ลงหลายคนหลายคนทุกคนพอมันเป็นก้อนเงินผู้จัดการก็ต้องจำเป็นต้องขายออกไป
จริงแล้วอาจจะไม่อยากขายด้วยซ้ำไปก็ได้
เพราะว่าแต่ว่ามีคนมาขอถ่ายถอนก็ต้องรักษาเงินสดไว้หน่อย แต่สำหรับกองทุนบัวหลวงไม่ได้เห็นอะไรที่

ก็เหมือนกับนักลงทุนทั่วไปก็คือว่ามีข้อมูลเท่าเทียมกัน
ถ้าบอกว่าเป็นแมงเม่าก็อาจจะเป็นแมงเม่าปีกแข็งและตัวใหญ่มากค่ะ
อาจจะซื้อพออาจจะขายไปเห็นหุ้นเมื่อวานก็ยังขึ้น
ก็ยังขึ้นอ่าเพราะว่าอย่างนั้นก็อาจจะว่าไม่ได้ว่าเป็นวิวจะต้องเหมือนกันทุกที่

แต่ก็ต้องเรียนว่าในตลาดหลักทรัพย์
หุ้นไทยเนี่ยเขาแบ่งนักลงทุนเป็นสี่ประเภทนะครับ

แล้วก็นักลงทุนสถาบันนะครับ

ถึงแม้ว่าประเภทเดียวกันก็อาจจะมีมุมมองที่แตกต่างกันก็ได้
ถ้าทุกคนอยากจะซื้ออย่างเดียว
ทุกคนอยากจะซื้อเคาะซื้อแต่ไม่มีใครอยากขาย

เพราะงั้นต้องมีทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย
สิ่งที่สำคัญในช่วงนี้จะเห็นว่าเอ๊ะเมื่อวานตลาดหุ้นคึกคัก
นะครับอันนี้หลักเลยเกิดจากอะไรครับพี่หนิงครับ

คล่องตอนนี้ สภาพคล่องมันล้นล้นระบบมาก
ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยใช่ไหมฮะ ไม่ใช่ค่ะ
ทำเหมือนกันหมดก็คืออยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจตัวเอง

โทรหรือว่าจะเป็น คิว คิว อี ทุกอย่างเนี่ยคือมันก็คือเอาเงินเข้ามาในระบบ
เข้ามาอยู่ในระบบเรา เพราะฉะนั้นเงินมันต้องหาที่ลง
พอหาที่ลงตอนนี้เราไปนั่งดูธนาคารกลางของแต่ละประเทศ

ของญี่ปุ่นเนี่ยนี่เป็นมีเรื่องเล่าขำนิดนึงก็คือว่า
ถ้าที่ธนาคารของญี่ปุ่นเนี่ยดอกเบี้ยเขาติดลบใช่ไหมคะ
เป็นว่าถ้าคนไปกู้เงินเนี่ยได้ดอกเบี้ยด้วย

แล้วก็บางทีคือมันติดลบอะจริงความหมายนัยยะมันคืออย่างนั้น
คือคนกู้จริงต้องให้ดอกเบี้ยเขา

เหมือนกับธนาคารหรืออะไรไม่อยากรับฝากเงินไล่เงินออกไป
คือแทนที่จะเอาไปฝากแล้วยังต้องเสียเงินให้ให้ ใช่ค่ะค่ารับฝากก็เก็บไว้ ใช่ ค่าฝาก เข้าตู้ดีกว่า
อันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ดอกเบี้ยมันต่ำสภาพคล่องมันสูงเม็ด เงินก็ยังต้องไปหาแหล่งที่ลงทุนเพื่อจะ ให้เพิ่มผลตอบแทน ใช่ ใช่
หุ้นก็เป็นหนึ่งในนั้นหุ้นเนี่ยถ้าสำหรับท่านที่ดูรายการนี้ก็คงคุ้นเคยดี
เนี่ยคนก็เลยว่าอ้าวแต่ดอกเบี้ยต่ำจะทำยังไง
อืมเพราะแต่ก่อนเนี่ยดอกเบี้ยเนี่ยอยู่บ้านเราเนี่ยนะ
เงินฝากธนาคารแบงค์ใหญ่โอ้โหเห็นสองหลักนะสิบเปอร์เซ็นต์ได้
ใช่ค่ะแต่ปัจจุบันตอนนั้นคุณปิ๊กทันใช่ไหมคะ

ค่ะแต่ตอนนี้นี่ก็คือธนาคาร เหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์กว่า
เปอร์เซ็นต์กว่าแบงค์ที่แบบใหญ่นะคะ

กลายเป็นว่าอาจจะมีทางเลือกอื่นตอนนี้
อย่างที่เคยคุยกันเมื่อ สองสามสัปดาห์ก่อนครับ

ก็คืออย่างที่บอกก็คือเป็นทางเลือกให้คนที่อยากจะเสี่ยงขึ้นมาอีกนิดนึง
แต่ไม่อยากจะไปลงทุนในหุ้น
ก็อย่างที่อย่างที่คุยกับคุณปิ๊กก่อนว่า
แต่ว่าจริงแล้วเขาอาจจะแบบว่าไปเอาเป็นบริษัทที่เล็กกู้ยืมเงินเองไม่ได้
ด้วยเครดิตของอเมริกามันใหญ่มากใช่ไหมฮะ
บริษัทใหญ่เลยเนี่ยโอ้โหมันยอดขายเป็นแสนแสนล้าน
แต่ก็จะมีแบบคล้ายขนาดกลางลงมาซึ่งก็ไม่ได้เล็กถูกไหมฮะ

ซึ่งจริงมันโอเคมากนะคะ เนื่องจากว่าแต่มันยังมีโอกาสในการที่ได้เหมือนกับราคาเคลื่อนไหวของไอราคาบอลด้วย
แต่คูปองได้แน่นอนตอนนี้เรากำลังเปิดขายอยู่ช่วงวันที่๑๖ถึง๒๓เนี่ยค่ะ
ในเรื่องของการปันผลนะฮะหรือดอกเบี้ยที่เราได้รับมาสำหรับกองนี้นี่พี่หนิงมองว่าประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี
คือมันแล้วแต่ว่าช่วงนะคะแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเขาอยู่ประมาณห้าหรือหกเปอร์เซ็นต์

ได้รับเงินปันผลมาอย่างสม่ำเสมอก็ค่อนข้างดีนะครับ
เพราะงั้นเนี่ยสำหรับท่านที่นักลงทุนนะครับ
ที่อยากจะกระจายความเสี่ยงไปในลงทุนที่ให้ตราสารเพิ่มผลตอบแทนเพิ่มขึ้นนิดนึง
นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้สูงเท่าหุ้น
ที่สาขาธนาคารกรุงเทพทุกสาขานะครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับกลับไปที่ห้องส่งสวัสดีครับผม
ค่ะ ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ คุณเสริมศักดิ์แล้วก็คุณสุดารัตน์ด้วยนะคะอะ
ใครอยากลองลงทุนความเสี่ยงไม่เยอะแต่ก็ได้ผลตอบแทนค่อนข้างดูสวยงาม
ก็ลองเข้าไปสอบถามธนาคารกรุงเทพดูก็ได้